วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดแขนเล่นเบา
ไม่ชอบใครเขาอีกเนี่ยร้องเพลงนี้นะคะ
วันหยุดแบบนี้นะคะจัดให้แม่เลยดีกว่านะคะ
พระเอกหนุ่มรูปงามเรียงคิวมา

แต่ละคนเข้ามารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
แต่ละคนปฏิโทษปฏิถัง

โอ้ยนะคะ

พระเอกวิกหมอชิดคุณเข้มหัสวี

สะอาดมาเลยขาวสว่างมานะคะ

เสริมทีมด้วยหนุ่มกระทิง
ขุนนรงค์อุ้ยลูกไม่ค่อยได้ออกงาน

หน้าสดอุ้ยปฏิโทษปฏิถังค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันพากันหล่อนะคะ
คนนี้โอ้โหกล้ามเขาแน่นจริง

ยังไม่นับรวมสองหนุ่มคู่จิ้นนะคะ

หล่อสว่างสดใสสุดๆนะคะ

เอียงอยู่อย่างนี้ค่ะ โอ้ หันซ้ายหันขวา

บอกเลยนะคะทุกคนที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะมาในลุคหล่อใช่ไหมคะ
สมาร์ทสูงโปร่งทุกคนเหมือนคัดมาแล้วอะ
แล้วคุณผู้ชมอยากให้ดูนะคะร้อยแปดสิบ ร้อยหกสิบคือเราหกสิบเห็นไหม ร้อยแปดสิบไหมล่ะ เราร้อยหกสิบเขาร้อยแปดสิบอุ้ยหน้าเราอยู่ตรงพอดีอกเขาเลย ดูหน้าจอแต่ละคนค่ะถอดเสื้อออกมานะคะ
เข้มอเล็กพลหนุ่มกระทิงน้องคิมเนี่ยเขากล้ามฟิตหุ่นแน่นจริงค่ะ
เรียกว่าออกงานก็หล่อพอถอดเสื้ออวดซิกแพคก็หล่อ
หล่อหล่อหล่อหล่อหล่อ

พี่แจ๊กกะลีนเนี่ยบอกเลยนะคะ
ว่าแล้วนะคะก็เลยขอคว้าหนึ่งหนุ่มหล่อว่าแต่ทำไมถามว่าแล้วดีกว่า
นะคะหนึ่งหนุ่มหล่อพ่อพระเอกขนตายาวน้องพลนวัฒน์ค่ะ
คือขนตายาวจริงนะคะหล่อมากนะคะ

เพราะว่าเห็นช่วงหลังนอกจากหนุ่มพลจะไปวิ่งมาลาทอนแล้ว
เขายังไปปั่นจักรยานกับเพื่อนต่างช่องอย่างหนุ่มเข้มด้วย

โอ้ ยังไงเนี่ยเนี่ยไปดูช็อตนี้ดีกว่า อืมอ่าฮะ เขาหึงหรือเปล่าเขาหึงเธอ

อ๋อปั่นปั่นอ๋อสัมภาษณ์ปั่นจักรยานเหรอ ปั่นทั้งวิ่ง

ใช่ กลายเป็นว่าหนุ่มหล่อๆในวงการวิ่งมาราธอนปั่นจักรยานกันหมดเลย ส่งอะไรมา ใช่
ใช่คือหลายคนอาจจะคิดว่าวิ่งมันมันเหนื่อยแต่มันก็เหนื่อยแหละ
แต่ถ้าเราจับจับจุดมันได้มันก็คือจะมีความสุข

เพราะว่าคือว่าใดเวลาเรามีแบบมือถือใช่ไหมคะ
เราก็จะแบบว่าเสิร์ชลองดูแบบทำหาข่าวใช่ไหมคะ

แล้วไปเจอตัวจริงเราก็เขินนะเชอรี่ เข้าใจได้เวลาเราเจอคนหล่อๆมากๆบางทีเราก็
ไม่ถูกเพราะเราก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กคนนึง ใช่ร้อยหกสิบเซนติเมตรแต่ผู้ชายน่ะร้อยแปดสิบเออแต่หล่อจริงงานนี้แบบเหมือนทำบุญมาดี
ก็สงสัยอยู่ว่าอันนั้นเขินแล้วใช่ไหม

ตรงนี้เลยอะ

โสดไงเออ
ปล่อยให้พี่แจ๊คเขินไปอันนี้เขาแบบว่าหนุ่มรวมหนุ่มมาใช่ไหม